แต่ก็เป็นการอ้วนที่ผิดปกติแล้วก็มีแผลที่ท้องจากการเก่าด้วย
ทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแล้วก็ปล่อยคืนสู่บ้านเกิดของมันต่อไปนะครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทีมสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านี่แหละครับ
ช่วยกันปล่อยลิงสมที่เป็นตัวอ้วนแบบนี้แหละครับ
ออกจากกรงเพื่อปรับสภาพบริเวณอนุสวรีคุณกลาครับ
บางขุนเทียนก็ปล่อยมันกลับคืนสู่ป่าต่อไป
หลังนำมันมารักษาบาดแผลบริเวณหน้าท้อง
ซึ่งเกิดการคือมันคันแล้วมันก็เก่า
เกามากจนเป็นแผลเลยเสียดสีจากพื้นด้วยเพราะว่าคือพุงโลมากจริง

โดยการปล่อยลิงตัวนี้ครับนายธัญญาก็บอกว่า

ท่านบอกว่าจากกรณีนี้มีประชาชนแจ้งมาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
พบลิงสแหมดตัวนี้โอ้ยดูพุงสิครับ

เคลื่อนไหวก็ช้าแทบจะเดินไม่ได้เลยครับ
ไปรักษากันหน่อยแล้วก็ตรวจสุขภาพให้กับลิงพบว่า
น้ำหนักตัวของมันมากถึงยี่สิบเจ็ดกิโลกรัม

แล้วก็ยังเป็นโรคภาวะทุกขโภชนาการ

เนื่องจากว่ากินมากเกินไปหน่อยคุณผู้ชม

ด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะจนหายดี

โดยให้กินแต่ผักผลไม้รสหวานน้อยเหมือนคนนะคุณ

รวมทั้งหนอนนกเท่านั้นครับ

ลดลงมาเหลือ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง กิโลกรัม

เนื่องจากว่าลิงอ้วนตัวนี้มีการปรับพฤติกรรม
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ประกอบกับสุขภาพทั่วไปแข็งแรงขึ้นแล้ว

ต้องเอาพุงวางกับพื้นเหมือนเดิมนะฮะ